ค่ะ ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้ถึงแม้ว่าปริมาณฝนจะเบาบางลงแล้วนะคะ
แต่ชาวบ้านที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังก็ยังคงอยู่อย่างเดือดร้อนค่ะ
เราไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี คุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งอยู่ในพื้นที่นะคะ

ถึงแม้ว่าในหลายพื้นที่ตอนนี้ระดับน้ำจะลดลงแล้วนะครับแต่ชาวบ้านตำบลอินคีรีอำเภอพรหมคีรีนะครับ
ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือนครับ เด็กๆที่บ้านน้ำแคบตำบลอินคีรีในอำเภอพรหมคีรีนะครับ
ยังคงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานหลังจากที่มีน้ำท่วมขังไม่น้อยกว่าสิบวันตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับ
ชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลอินคีรีเป็นชุมเป็นชุมชนนะครับที่มีพื้นที่อยู่ต่ำกว่าถนนสายหลักถึงสามเมตร
ทำให้เจอน้ำท่วมเป็นประจำทุกปีครับและถึงแม้ว่าจะมีความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำ
แต่การขาดโอกาสในการประกอบอาชีพนานกว่าครึ่งเดือนแล้วก็ทำให้ชีวิตเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
อาชีพของชาวบ้านหลักก็คือรับจ้างแล้วก็ทำนา ทำสวนก็คือสวนปามแล้วก็ ทำนาข้าว
ทำนาข้าวเนี่ยพ้นฤดูการทำนาแล้วแต่ก็แต่ ระบบสวนปามเนี่ยนะก็น้ำท่วมขังเนี่ยเป็นเวลานาน
ทำให้ปาล์มผลผลิตจริงๆแล้วผลผลิตเสียหายก็ประมาณถ้าเสียหายหนึ่งครั้งเนี่ย
ประมาณหกเดือนกว่าจะเขาจะได้ตัดตัดปาล์มครั้งใหม่ ตรงนี้ก็เป็นปัญหานิดหนึ่งเกี่ยวกับอ่า
การประกอบอาชีพแต่ถ้าอาชีพหลักของทั่วไปก็คือเนี่ย
ส่วนปาล์มกับอาชีพรับจ้างก็คงจะต้องต้องต้องเข้มแข็ง
ต่อไปครับ และตลอดสองวันที่ผ่านมาปริมาณฝนในพื้นที่ลดลงนะครับ
ทำให้อำเภอพรมคีรีสามารถประบายน้ำท่วมขังออกไปได้เกือบทั้งหมด
แต่ทางส่วนราชการยังเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่อง
และยังเตรียมพื้นที่อพยพชาวบ้านไว้สามจุดนะครับ
หากในพื้นที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักและเสี่ยงที่จะเกิดสถานการณ์ดินโครนถล่มครับ
จุดไหนที่จะถึงจุดอันตรายนะครับ

ถ้าปริมาณน้ำฝนถึงจุดสามร้อยมิลลิเมตรนั่นหมายถึงว่า ต้องส่งข่าวให้พื้นที่ด้านล่างเตรียมตัวทันที
มันจะมีระยะการเดินทางของน้ำมวลน้ำจะมาถึงเนี่ยกลางน้ำประมาณห้าชั่วโมง
แล้วจะมาถึงปลายน้ำอีกสามชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าน้ำจากต้นน้ำไปสู่ปลายน้ำ
ถ้ามีการแจ้งเตือนเนี่ย ห้าชั่วโมงกับแปดชั่วโมงเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ทัน
ส่วนในเขตอำเภอเมืองที่มีน้ำท่วมขังในซอยต่างนะครับ
ล่าสุดปริมาณน้ำได้ลดระดับลงแล้วครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ระดมเครื่องสูบน้ำเร่งระบายน้ำออกสู่คลองธรรมชาติหลายจุดครับ
ซึ่งสถานการณ์ณเวลานี้นะครับในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชเอง
เริ่มมีการก่อตัวของเมฆฝนขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ
ซึ่งคาดว่าในค่ำคืนนี้จะมีปริมาณฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องครับ
ซึ่งชาวบ้านนั้นยังคงต้องติดตามสถานการณ์น้ำกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ